เอาล่ะยังไม่หมดเท่านี้นะครับของกินยังมีอีก
เดี๋ยวผมจะพาไปทานนี่ของทงของทอด

กระทะทองเหลืองปกติเขาจะใช้ในการทำอาหารหวาน
หวานอย่างเช่นทองหยิบทองหยอด
แต่ว่าร้านนี้เขานำกระทะทองเหลืองมาทำกล้วยทอดครับ

กล้วยทอดกระทะทองนี่แหละ

แล้วก็ชื่อร้านก็คือคุณหนึ่งกล้วยทอดกระทะทอง
เป็นร้านของนายชาตรีศรีงามอายุ สี่สิบ ปีและภรรยานะครับ
ก็ช่วยกันทอดกล้วยเผือกและมัน
รอลูกค้าที่มาซื้ออย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
ลูกค้าบางคนถึงกับต้องโทรศัพท์มาสั่งจองล่วงหน้าเลยนะ

โอ้โหแล้วเขาบอกว่าขายมานานแล้วนะ
เกือบสิบปีได้สูตรมาจากคุณแม่ของภรรยา
ถือว่าเป็นที่รักที่เอ็นดูของคุณแม่ยาย

เอาล่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือ
ชุบแป้งที่มีส่วนผสมสูตรเด็ด
แน่นไปด้วยงาขาวมะพร้าวขูดและถั่วลิสงครับ
ชุบแป้งแล้วก็ลำลงไปทอดในกระทะทองเหลือง
ใช้ไฟเนี่ยกลางนะอย่าไฟ

พอใช้ไฟทอดกลางก็จะได้กล้วยที่หอมมันกรอบนุ่มในนะจ๊ะ

ร้านอยู่ที่ริมถนนผลโยธินทางไปโรงพยาบาลพยาว
ร้านเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลจุดสังเกตง่ายก็คือโรงพยาบาลนั่นเอง
เปิดขายทุกวันครับตั้งแต่ สิบ นาฬิกาไปจนถึง สิบสี่ นาฬิกา
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเตือนหน่อยละกันอยากไปทานโทรไปก่อนเลย
โทรไปขอสั่งจองล่วงหน้านะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า สอง นะจ๊ะ
โทรไปก่อนของสั่งกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดอะไรก็ว่ากันไป
อะไรทอดก็ได้นี่กล้วยทอดกระทะทองเหลือง

ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยมันต้องลงนรก
จะบ้าเหรอ ร้อนนะคุณจำไว้